ก็ซ้อมไว้ไงเดี๋ยวนี้นักร้อง

บอกเลยว่าไม่แพ้นักร้องจริงๆ อยากรู้ไหมว่าแก๊งไหนแดนเซอร์แก๊งไหนเนี่ยเขาแซ่บบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ อืมว้า วเปิดเวทีด้วยความจัดจ้านของลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่แตรอาสยาม ประกาศด้วยผลงานเลยว่าทีมของสาวคนนี้เรื่องความแข็งแรงของ
ท่าเต้น แถมเซ็กซี่ขยี้ใจต้องยกให้เธอไปโลด ก็ตัวนักร้องสาวรักษาหุ่นเป๊ะปัง เธอก็อยากอวดร่างอันปังปุริ
ก็เอาสิพาบรรดาแดนเซอร์เซ็กซี่ไปพร้อมกันเลย
ไม่ว่าจะแฟชั่นวิบวับสีสันสุดจี๊ด
หรือจะเป็นชุดเปิดเนื้อหนังมังสาสไตล์โกอินเตอร์
ที่ทำเอาแฟนเพลงอะอู้ว้าว

เธอก็ไม่ปล่อยให้ทีมแดนเซอร์จมหาย
เรียกว่ามีแต่เกิดเกิดเกิดเกินต้านเป็นที่สุด
เสิร์ฟความเผ็ดกันอย่างต่อเนื่องกับทีมของแม่สาวตาหวาน
ลำไยหายทองคำ
วงนี้งานเดินสายคอนเสิร์ตมีเยอะไม่แพ้ลูกทุ่งวงไหน
และทุกครั้งที่ออกงานหรือว่าคลอดผลงานใหม่

ก็ทั้งเพลงที่ม่วนคักเพราะเสียงร้องของนักร้องอย่างลำไย
ขมวดรวมกับความสวยสับของบรรดานักเต้นแดนเซอร์ที่เป็นสีสัน
มีลีลาการเต้นสุดสะบัด

เพราะแซ่บแบบตายแล้วตายอีก
ทำให้วงลำไยหายทองคำ
ขึ้นแทนเป็นวงที่ปั๊วปังอลังการเช่นกัน
ขึ้นชื่อว่าการแสดงของวงนี้สนุกสนานคืนเกรงเป็นที่สุด
ไม่ว่าจะงานไหนแนวไหนชีจ๊ะก็จัดเต็ม
ทุ่มทั้งกายทุ่มทั้งใจซึ่งแน่นอนค่ะเธอมาแรงเบอร์นี้
ก็แท็กทีมมอบความสุขให้แฟนคลับกันเต็มที่
เรื่องการแสดงก็จัดเต็มเรื่องคอสตูมมีหรือจะเบา
ไม่ได้ค่ะแม่ทัพอย่างสาวจ๊ะเป็นดีไซเนอร์เอง
และต้องจัดให้เข้ากันตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้า
ทั้งความวิบวับความอวดเนื้อหนังมังสา
ซี่ยั่วใจเอาให้ครบสถานเวทีกันไปเลย
ทุกวันนี้จ๊ะส่วนมากจะใส่ขายาวจริงร้องเพลงแล้ว
หมอลำกลับมาแล้วแม่รถแห่กระจวดได้แล้ว
ท้ายความเพลินหูเพลินตาที่ลูกทุ่งสาวคนนี้ตั๊กกะแตนชนลดา
ตั้งแต่ปรับลุคและเปลี่ยนโฉมกลายเป็นสาวสวยหุ่นดีใส
ซี่แซ่บเวอร์ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
รวมไปถึงผลงานเพลงก็ไม่ใช่แบบเดิมแล้วล่ะค่ะ
จัดมาแบบสายแดนส์ม่วน
รวมไปถึงโชว์ของวงตั๊กกะแตนชนระดา
ก็ต้องฟาดให้สถานเวทีมากขึ้น
ปังแล้วปังอีกซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ
ความจี๊จัดของตัวนักร้องเองก็มาเต็ม
รวมพลังกับบรรดาแดนเซอร์อีก

ยกกำลังร้อยๆไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งสอง
ใครหยุดใครแล้วค่ะตอนนี้ เจ็ดแปด
ก็อาชีพนี้เนี่ยมันทำด้วยใจรักมันทำด้วยความสนุก
ได้ตังค์ด้วยอะพี่แจ๊คอยากทำ

แต่ก่อนในแดนเซอร์ที่ถูกพูดถึงคือของพี่ก๊อตจักรพันธ์

นี่ต้องยาวโอ้ย
ขนนงขนนกก็ต้องมา โอ้โหสุดยอดจริงมาแผงเลย